แค่ทำหน้ากากอนามัยด้วยหลายคนนะคะก็มีการทำอาหารแจกให้กับประชาชน
เฉพาะคนที่ตกงานหรือว่าคนที่มีรายได้น้อย
แต่น้ำใจคนไทยไม่เคยน้อยเลยค่ะ ไปดูกันที่ชลบุรีกันก่อนนะคะร้านนี้
เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเขาตั้งป้ายเอาไว้ให้สำหรับกลุ่ม
คนที่ประสบปัญหาจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็เดือดร้อนไม่มีรายได้ตกงงตกงานเนี่ย
ให้มาเลยค่ะมารับประทานอาหารกันเลย
แต่ว่าจะต้องทำตามกติกาคือเวลามาต่อคิวเนี่ยห่างกันหน่อยนะสักหนึ่งเมตร

แล้วทางร้านก็มีแอลกอฮอล์ให้ล้างมือกันก่อนก่อนรับอาหารไป
ถูกต้องนะคะซึ่งก็อยู่ที่บริเวณร้านอาหารเทียบท่าอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คือกลุ่มพลังสตรีศรีราชารวมถึงผู้มีจิตศรัทธา
เขาก็มาทำอาหารเป็นเมนูทอดไข่เจียวพร้อมกับข้าวจำนวนสามร้อยกล่อง
มีน้ำดื่มด้วยนะคะเอามาแจกจ่ายให้กับประชาชนเลยล่ะ
เอาเป็นว่านี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เขาแสดงน้ำใจให้กับชาวศรีราชาได้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไป

มีที่จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณชนะคุณใบตอง
ที่ร้านนี้นะคะเขาก็คือร้านสวนอาหารอำเภอกุ้งเผา
ไม่ใช่สิร้านสวนอาหารอกุ้งเผาจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ทางร้านนี้นะคะให้บุคลากรทางการแพทย์มารับประทานอาหารแบบฟรีไม่ว่าจะเป็น
จะเป็นอะไรล่ะข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูข้าวผัดหมูข้าวผัดปลาหมึก
รวมถึงเมนูกะเพราต่างๆด้วยโอ้โห อร่อยอร่อยกันทั้งนั้นนะคะ
เพียงแค่ว่าใครจะมาเนี่ยก็ขอให้นำบัตรมาแสดงด้วยว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ยังไงซะผมว่ามันเป็นภาพที่ดีแหละ
มันมีหลายร้านทั่วประเทศไทยนะที่เขาทำแบบนี้คือแจกจ่ายอาหารให้กับ
คนที่เขาสูญเสียรายได้จากการที่ไม่สามารถไปทำงานได้
เพราะว่ามาตรการของทางภาครัฐ มันมีหลากหลายร้านเนาะที่ช่วยเหลือกันแบบนี้
คือบอกแล้วว่าใครช่วยอะไรได้นิดหน่อยก็ตอนนี้ร่วมด้วยช่วยกันกันเยอะมากค่ะ
ยังไงนะ มันเราก็ได้เห็นน้ำใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง่ ใคร ค่ะ ใช
ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐอันนี้เรามีข่าวดีก็คือทางรัฐเนี่ย
เขาได้มีมาตรการออกมาว่าจะเยียวยายังไงแล้ว
ใช่แล้วค่ะอย่างน้อยก็คนตกงานนี่นะคะก็ไปแจ้งได้นะคะ
โดยการจะได้รับเงินเดือนละห้าพันบาทชดเชยไปสามเดือน